นอกจากนี้แล้วยังมีนักวิชาการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยมหิดล

เดี๋ยวเราจะมีเสียงสัมภาษณ์มาให้ฟังกัน
นอกจากนี้มุมมองความคิดเห็นของนักวิชาการเกี่ยวกับการวิเคราะห์การเจาะถ้ำหลวงเนี่ย
ก็มองด้วยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการเจาะน้ำบาดานหรือว่าเจาะผนังถ้ำ
รวมไปถึงเจาะโพรงเพื่อที่จะหย่อนเสบียงอะไรลงไปเนี่ย
มีความเป็นไปได้ไปฟังเสียงของนักวิชาการค่ะ
จุดประสงค์ในการเจาะด้านหน้านะครับเขาพยายามที่ดูดน้ำออกมา
เพราะว่าก็มีความเชื่อว่าโพรงน้ำในถ้ำเนี่ยมาเชื่อมโยงกัน
เพราะงั้นถ้าเกิดเราเจาะเจอโพรงน้ำนะครับแล้วดูดมาเหมือนหลอดดูดเนี่ย
ก็จะทำให้น้ำในถ้ำเนี่ยลดต่ำลง แล้วทำให้ทีมช่วยเหลือเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยน้องๆได้
อีกทีมหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะสำรวจด้านบนนะครับว่ามันมีโพรงตรงไหนไหม
ที่จะสามารถเจาะและถึงถ้ำให้เร็วที่สุดได้
ตรงนี้ก็จะพยายามเจาะแต่เจาะเพื่อที่จะนะครับหย่อนอุปกรณ์
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแสงสว่างอุปกรณ์สื่อสารหรืออาหารลงไปให้ได้เท่านั้นเองครับ
ด้านหน้ายังพอได้เพราะอุปกรณ์เข้าถึงง่ายนะครับ

สุดท้ายก็คงจะต้องเจอจุดที่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้
แต่ข้างบนเนี่ยยากมากๆเลยในการที่อุปกรณ์ขึ้นไปนะครับไปตั้งฐาน
นะครับ ถ้าเกิดทำได้แล้วเนี่ยการขุดเจาะลงไปก็สามารถทำได้ครับ
ขึ้นอยู่กับพื้นที่จริงเพราะพื้นที่มีความยากในการทำงานจริง
เห็นใจเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับเชื่อว่าทุกคนรีบที่สุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในพื้นที่เนี่ยมันมีความซับซ้อนจริงๆครับอุปสรรคอันดับแรกก็คือเรื่องของพื้นที่นะครับข้างบนทั้ง
เป็นยอดถ้ำเนี่ยนะครับมันเป็นภูเขา การที่เข้าไปเนี่ยคนเข้าไปก็ยากอยู่แล้วสองก็คือ จะขนอุปกรณ์ซึ่งมีน้ำหนักมาก

สาม ขึ้นไปได้แล้วการติดตั้ง เพราะมันไม่ให้เรียบนะครับ
ก็ยากนะครับ สามเรื่องนี้ยากที่สุด
ยังมีสี่อีกเผลอฝนตกอีก
ทำให้การทำงานยิ่งยากเป็นทวีคูณครับ
ผมเชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ทำถูกแล้ว
ด้านหน้าพยายามให้น้ำลดต่ำคนเข้าไปได้
ด้านบนหาเจาะรูที่ใกล้ที่สุดนะครับ

เท่าที่พอจะประมาณได้เพื่อจะส่งนะครับอุปกรณ์สัญญาณลงไป
ค่ะความหนาของชั้นหินนะคะจะเป็นอุปสรรคไหมคะเรื่องนี้ เท่า
แน่นอนยิ่งหนามากใช้เวลาเจาะก็เยอะ
เพราะงั้นเขาเลยพยายามสำรวจช่วงที่นะครับมีโพรง
ที่ทำให้ระยะการเจาะลงไปเนี่ยนะครับมันสั้นก็สามารถเจาะได้เร็วครับ
ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือยังไงในการเจาะคะอาจารย์
ปกติและเครื่องไม้เครื่องมือประเภทนี้มีอยู่ในเมืองไทยนะครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกรมชลประทานก็ใช้อยู่แล้ว
อุปกรณ์ประเภทนี้ เพราะวิศวกรที่ทำด้านนี้มีความคุ้นเคยอยู่แล้ว
เรื่องอุปกรณ์ในการขุดเจาะไม่น่าเป็นห่วงครับ
ต้องทำทั้งสองทางถ้าเกิดเจาะด้านหน้า
และไปเจอตาน้ำหรือโพรงน้ำในภาษาชาวบ้านเนี่ย
แล้วสามารถดูดได้เร็วและสามารถดูดได้หลายจุด
แล้วน้ำมันลงไปจริงๆก็สามารถที่จะเอาคนเนี่ยเข้าไปได้เร็ว
ก็ต้องทำขณะเดียวกันระหว่างรอตรงเนี้ย
ถ้าเกิดรู้ว่าน้องอยู่ตรงไหนนะครับ พอประมาณนะครับ
แล้วเจาะลงไปอย่างน้อยน้องก็ใจชื้นได้ยินเสียงนะครับ

ต่อให้ใช้เวลาในการลดน้ำนานเท่าไหร่เขามีอาหารส่งลงไปได้

เขาก็มีกำลังใจนะครับ
รอจนกว่าที่ด้านหน้าจะเข้าไปได้
ดรสุชัชวีก็ถือว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ
ในเรื่องของวิศวกรรมด้านนี้เหมือนกัน

อาจารย์นาสุดาภูมิจำนงอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อม
และทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นผู้หนึ่งที่เคยเข้าไปสำรวจภายในถ้ำหลวงค่ะ
ก็ได้เปิดเผยถึงบรรยากาศภายในถ้ำ
หลังจากที่เคยเข้าไปไปฟังเสียงกันค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปช่วงหน้าแล้ง
ก็ค่อนข้างที่จะเดินกันลำบากลำบลอยู่พอสมควร
เนื่องจากว่าเราเข้าไปทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับที่จะทำจัดทำผังถ้ำ
แล้วก็ต้องการที่จะ ศึกษาดูว่า
ภายในถ้ำเนี่ยค่ะสภาพอากาศมันเป็นยังไง
มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เยอะหรือเปล่า เนื่องจากว่าถ้าเกิดมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็น
ถ้าเผื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าไปมากๆนะคะแต่พอตอนที่เราเดินเข้าไปแล้วเราก็จะรู้สึกอะค่ะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าแล้งก็จริงอยู่
แต่ในถ้ำเนี่ยก็ยังจะมีน้ำหยดอยู่
แล้วก็พื้นพื้นถ้ำเนี่ยค่ะก็ยังจะแฉะอยู่ตลอดเวลาค่ะ
แล้วก็ ทางเดินเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะลำบากในลักษณะ
ซึ่งอันที่หนึ่งเนี่ยไม่มีไม่มีป้ายบอกทางที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็อุปแล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอเหมือนกับเป็นเป็นหัวลูกศร
ที่ขีดกับผนังถ้ำไปว่าเดินไปทางนี้นะอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มันก็จะไปมีอีกในหลายๆหลายๆระยะทางตั้งแต่พอเราเดินเข้าไปเนี่ย
ก็อาจจะไปเจอตรงที่หินมันถล่มลงมา
แล้วถ้าเราไม่มีคนนำทางไปด้วยอย่างนี้ค่ะ
เราก็จะไม่ทราบว่าเออตกลงแล้วเราจะไปต่อได้ไหม
หรือว่าทางตรงไหนที่เราเหยียบหินไปแล้ว
แล้วมันจะมั่นคงพอเราไม่หล่นลงไปในหลุมที่มัน โดนหินถล่มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ

กรณีของถ้ำหลวงเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวเองเนี่ย
ก็คงจะไม่หลงเนื่องจากว่าเขาก็พอไปเห็นเส้นทางลำบากอะค่ะ
เขาก็คงจะไม่เดินต่อไปแล้วเขาก็คงจะเดินออกมาที่หน้าปากถ้ำ
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของพวกน้องซึ่งเป็นคนในพื้นที่เนี่ย
น้องอาจจะเห็นว่าเคยเข้าไปในพื้นที่นั้นอยู่เป็นประจำแล้ว
แต่อย่างที่เราทราบอะค่ะว่าจริงมันเป็นช่วงของหน้าฝนนะคะ
มันก็จะมีความเสี่ยงสูงมากถ้าเกิดเข้าไป
นี่ก็เป็นความเห็นของนักวิชาการและคนที่เคยเดินสำรวจเข้าไปภายในถ้ำนะครับ